ดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น

โอ้ฉันชนะชุดเพราะทุกคนขาวดำทั้งคู่เลย แล้วโดยบังเอิญนะ

ชุดลายกันหมดเลย ชนะไป ชนะเลิศไป
เพราะสีสด เป็นไงฮะ
วันนี้คือหลายคนเราบอกว่าลุ้น

แต่ในเรื่องประเด็นที่คนพูดถึงเยอะที่สุดคือเรื่องวัคซีน

วันนี้ก็มีเรื่องของวัคซีนซิโน
ที่แบบว่ามีการไปเจอว่า

คนก็เลยแบบเอาแล้วยังไงดีคุณภาพมันจะมีอะไร

มาดูยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับวันนี้ก่อนค่ะ

วันนี้ก็คือ สองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า ราย

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
รายยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม
อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รายด้วยกันค่ะ

ก็มีการแถลงออกมาภายหลังจากมีการออกประกาศ
แจ้งเตือนเฝ้าระวังการเก็บรักษาวัคซีนซีโนแวคค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเก้า เอาง่ายคืออันที่มาใหม่เนี่ยแหละถูกต้องไหมล่ะ
ผลิตเมื่อวันที่สิบเดือนห้าที่ผ่านมา
หลังจากพบลักษณะค่ะ

มีการรวมตัวเป็นเจลใสติดบริเวณด้านในของขวด
ท่านก็อธิบายบอกว่าปัญหาที่รายงานพบเนี่ยนะคะ
พบที่หนึ่งจุดในการฉีดวัคซีน
ก็เลยมีการระงับการฉีดในล็อตดังกล่าว

เช็คกันไปแล้วว่าไม่มีปัญหานะคะ
ซึ่งตนก็ได้ให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
รับวัคซีนไปตรวจทั้งหมดเรียบร้อย

ก็คือการเก็บในที่เย็นเกินไป

คือเย็นเกินไปก็ไม่ได้
อุณหภูมิที่ดีที่สุดคือ สองถึงแปด องศา

บางทีสมมุติว่าแม้กระทั่งน้ำแข็งอะค่ะ

แล้วมันอยู่ใกล้กับวัคซีนอย่างนั้นก็ไม่ได้
ดังนั้นเรื่องของการเก็บวัคซีน
หรือว่าตอนขนส่งมาถึงเมืองไทยอาจจะเก็บดี
แต่ในระหว่างที่เรามีการกระจายไปตามจุดต่าง
ของการที่จะไปนอกสถานที่โรงพยาบาลนะคะ
บางทีการส่งไปการจัดเก็บอะไรต่างอย่างนี้

ที่เป็นเหมือนที่เวลาเราปกหัว

แต่มันก็ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิอยู่ดี

ไม่งั้นคุณภาพหรือประสิทธิภาพต่างเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้มากพออย่างที่ควรจะเป็น
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเป็นกฎเป็นด่างในวัคซีน

มีประมาณสองสาเหตุที่น่าจะเกิด

โดยที่มีการทดสอบในวัคซีนรุ่นเดียวกัน

พบว่าคุณภาพของวัคซีนก็ยังเป็นไปตามมาตรฐาน
แล้วก็พบเพียงจุดเดียวเท่านั้นอย่างที่เราอธิบายไป
ก็เลยสรุปว่าน่าจะเกิดจากการจัดเก็บวัคซีนที่เย็นเกินไป

แล้วก็กรมควบคุมโรคเขามีการเตือนเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เรื่องของวัคซีนเขาจะมีการใส่สารอลูมินัม
ซึ่งไม่ได้เป็นสารอันตรายต่อร่างกายอะไร
ยืนยันว่าไม่มีการฉีดล็อตดังกล่าวให้ใคร
เพราะว่าตรวจสอบทุกครั้งก่อนการฉีด
ทั้งนี้จากการตรวจสอบเรื่องของการขนส่งค่ะ
จากจุดฉีดที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิแน่นอนเลยอันนี้

แต่จุดฉีดที่อยู่นอกโรงพยาบาลนะคะที่มีการขนส่งวัคซีนไปเนี่ย
หลายที่อย่างที่บอกไปเขามีการวางก้อนน้ำแข็ง
ก็ทำให้อุณหภูมิมันอาจจะไม่เหมาะสม
แต่ก็ทำให้วัคซีนอยู่ใกล้ก้อนน้ำแข็งอย่างที่บอกไป

เพราะว่าตัวน้ำแข็งอุณหภูมิจริงมันถึงขั้นติดลบเลยนะคะ
ก็เลยมีการทำหนังสือย้ำออกไปอีกว่า
ยืนยันวัคซีนไม่ได้มีปัญหา
เพราะว่านำวัคซีนที่เก็บไว้มาตรวจสอบ
พบว่ามีคุณภาพที่เป็นปกตินะคะ

ยังไม่เคยพบปัญหาในลักษณะดังกล่าว
เนื่องจากว่าการขนส่งจะมีการติดระบบติดตามอุณหภูมิ

จะแจ้งไปยังบริษัทขนส่งในทันทีเลย

ทำหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วให้ทำตามมาตรฐาน
ปกติตู้เย็นที่เขามีการเก็บวัคซีน

ว่าอุณหภูมิเท่านี้ถ้าสมมุติมีการไฟดับ

เพื่อจะให้อุณหภูมิในตู้เย็นมันยังคงที่อยู่เท่านี้

ตู้วายอะได้ที่จริงได้ไหมตู้วายได้ ต้องดูอุณหภูมิเลยอะนะคะ
ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปมีการแจ้งไปแล้วเรื่องของย้ำอะนะคะ
เรื่องของมาตรฐานต่างในการเก็บเรื่องของอุณหภูมิด้วย
ขณะเดียวกันในแพทย์เฉลิมหานพาณิชย์
ก็เป็นนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน

ก็มีการหารือร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ในราคาสองเข็มอยู่ที่สามพันสี่ร้อยบาท
ก็คือตกเข็มละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
โดยค่าบริการดังกล่าจะเป็นอัตราเดียวกัน
ทุกโรงพยาบาลเอกชนที่ให้บริการ
ก็จะเป็นราคาสุทธิที่รวมค่าวัคซีนโควิด

ชำระค่าวัคซีนประมาณวันที่หนึ่งกรกฎาค่ะ

หมดเต็มหมดแล้วเต็มหมายถึงว่า
ใช่ต้องจ่ายเงินก่อนเพื่อจะเอาเงินไปซื้อวัคซีน

คือเขาพูดว่าไตรมาสสุดท้ายแต่คือโอเค
เราก็พร้อมจะจ่ายกันสามพันกว่าบาทเธอแต่

แต่เต็มนะเพราะว่าวันนี้มีโอกาสได้ได้ไปที่

ที่โรงพยาบาลเนี่ยคือล็อตที่เขาบอกไว้ว่า
จะมาเดือนตุลาพฤศจิกาในช่วงนี้
ก็คือที่มีคนจองเต็มหมดแล้ว
ดังนั้นถ้าสมมุติเราจองตอนนี้ไปอาจจะได้เป็นปีหน้าแล้ว
เพราะว่าบางโรงพยาบาลคือเต็มไปหมดแล้วค่ะพี่เต็มแล้ว

จากลูกค้าที่จองเอาไว้ค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป

ในการสั่งจองวัคซีนกับทางองค์การเพศรัชกรรม
โดยทางโรงพยาบาลจะต้องส่งจำนวนวัคซีน
ที่จะสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินเต็มจำนวนนะคะ
ให้กับทางองค์การเพศรัชกรรมภายในสิ้นเดือนกรกฎาคม
ยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมในช่วงไตรมาสที่สี่ปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาใช้คำว่าไตรมาสที่สี่ถูกต้องไหมครับ
คือตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาเป็นต้นไปกับเมีย

ต้องดูว่าในสามเดือนนี้จะมายังไง
อีกหนึ่งเรื่องที่จริง
หลายคนก็อาจจะเป็นเรื่องที่กังวลกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
มีคนออกเดินทางไปตามต่างจังหวัดหรือเปล่า

เขาก็เลยมีการยกเลิกวันหยุดพิเศษ
คือวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม

จึงเป็นวันหยุดชดเชยวันเข้าพรรษา นะ
ตอนแรกเลยที่มีการแบบประกาศมาว่าให้หยุด
ตอนนี้ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็มีการแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี

มีมติยกเลิกวันหยุดพิเศษ
ที่เคยมีมติไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
กำหนดเอาไว้เดิมคือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นวันหยุดพิเศษ

ขณะนี้ก็คือเพื่อต้องการให้ประชาชนนั้นมีวันหยุดยาว

แต่ตอนนี้พิจารณาสถานการณ์ในปีนี้เนี่ย
เข้มงวดขึ้นในเรื่องของมาตรการทางสาธารณสุข
แล้วก็ทางสอบคอก็ได้ขอความร่วมมือให้ประชาชนนั้น
หลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามจังหวัด
คอรมอก็เลยมีมติเห็นชอบให้ยกเลิกประกาศ
วันหยุดพิเศษวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะ
ส่วนประชาชนที่บอกว่าวางแผนจะไปเที่ยวกันแล้วเนี่ย
รมอกำชับในส่วนราชการแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้อง
อำนวยความสะดวกในเรื่องของการยกเลิก

ยกเลิกการจองที่พักยกเลิกการเดินทาง
มีตังค์ไปแล้วแม่ตังค์ไปไหนล่ะ

เขาระบุมาเลยว่าอังกฤษที่ประเทศอังกฤษที่ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จที่
เกือบจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติแล้วเนี่ยนะ

เพราะว่าประเทศของผลิตเขาเป็นคนคิด

มันยังไม่มีในประเทศไทยไง ตอนเนี้ย นี่ไง
นะฮะเขาบอกถ้าฉีดอย่างละเข็มเนี่ย

แอสตราเซเนก้ายังออกมาพูดอย่างนี้ที่อังกฤษ

มันจะต้องเว้นระยะไว้สักสองสามเดือนถูกต้องป่ะฮะ
รู้สึกต่างประเทศเขาให้เหลือสองเดือนแล้วด้วยซ้ำไป
แต่เมืองไทยยังสามอยู่นะครับ
แล้วเข็มที่สองคุณฉีดเป็นไฟเซอร์

อย่างวันนี้เอาจริงฮันน่ามันส่งมาให้ฉันดู
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ส่งให้เธอดูยังเมื่อกี้แบบว่าตอนนี้คือโอเคล่ะ
หลังจากที่คนเขาฉีดกันครบสองเข็มส่วนใหญ่ตอนนี้ต้องเสียเงินอีกอย่างหนึ่งคือ

ว่าขึ้นไม่ขึ้นอีกเนอะ แล้วแต่ที่ค่ะไม่เท่ากัน

มีตั้งแต่แบบหลักพันขึ้นไปพันห้าสองพันสองพันกว่ามีหมดเลย
ใครฉีดแอสต้าไปก็คืออาจจะรอไฟเซอร์ถูกไหมคะ
เอาแล้วคนฉีดแต่นั่นคือมันเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีเดียวกันป่

มันมีหุ่นยนต์มาตรวจภูมิค่ะ
ว่าขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหมอืม

ฮันน่าไงฮันน่าฉีดซิโนแวคสองเข็ม

บุ้งบุ้งก็บุ้งก็ออกมาบอกว่าขึ้น
คือเขาปกติคุณหมอจะแนะนำว่าหลังจากการฉีดแล้ว

พอครบเดือนไปเช็คอีกรอบนึงบางคนอยากรู้ไง
กลายเป็นว่ามันลง มันไม่คงที่ ภูมิลง
ตัวเลขมันดันลงอะไรอย่างนี้ในขณะที่บางคนก็ตัวเลขดีก็มี
แต่อย่างที่คุณหมอเขามีการออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าจริงเราไม่ต้องไปเสียเงินกับการเช็คภูมิอะไรหรอก

คุณหมอบอกว่าก็ฉีดไปแล้วมันก็จะเหมือนกันแหละ
คือดีที่สุดอีกรูปแบบหนึ่งก็คือตั้งกาดตัวเองเหมือนเดิมนะคะ

เช็ดแอลกอฮอลอะไรคือทำอย่าให้อย่าให้มันขาดมันหายไป

มันก็ช่วยได้แต่ก็เห็นคนที่ติดก็ตั้งกาดกันทุกคน

บ้านแผ่นเออคิดไม่ออก

เขาครบสองเข็มไหมของน้องแพน

เขาพูดมาตั้งอันนี้ไปโทษเขาก็ไม่ถูก

ไอ้การฉีดวัคซีนเขาไม่ได้ฉีดกันติด

ถ้าฉีดแล้วมันไม่ลงลงปอด

แต่ก็รัฐบาลเขาประกาศมาตั้งแต่ต้นว่า

ลงไหมลงสิ บางทีมันอาจจะ
มันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคนด้วยนะ

กลัวไม่มีกลัวสองอย่างได้ไหม ตอนนี้ คำถาม
ตอนนี้รถเมย์ว่าคนกลัวไม่มีกิน

คุณดูนะวันนี้รายการหนุ่มกัญชัยฉันนั่งดูนะ
ฉันไปถ่ายรายการอื่นช้าเพราะหนุ่มกัญชัยนี่แหละ
สรุปแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าติดโควิดประกันมันจะจ่ายเงินหรือเปล่าเลย
ดูรายการหนุ่มว่าเธอรู้ว่าเขาจ่ายประกันจ่ายป่ะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าคนไหนแกล้งติดหรือคนไหนไม่แกล้งติด
เขาก็พูดถูกว่าวันที่เอาประกันมาขายให้เขา

แต่ถึงวันนี้ปุ๊บมันมีข่าวมาว่าคนยอมติดโควิด
ไม่ใช่แกล้งด้วยนะคนยอมติดโควิด

แต่บางคนก็ออกไปทำงานทำมาหากิน
คือทุกอย่างตอนนี้คนตกงานกันตกเออ พี่
ตกเยอะมากนี่แบรนด์ใหญ่
หมายถึงว่าที่แบบว่าเป็นร้านที่อยู่ในห้างเอง

ร้านขายไอศครีมดังอะไรหลายอัน
ต้องขอโทษนะช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างอะ ใช่
คือช่วยแหละแต่อันไหนที่เราไม่ไม่ไหว

คือเอาง่ายณวันนี้เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย
หนึ่งสิ่งเดียวที่จะรอดได้หมดตอนนี้คือวัคซีน

ก็คือไม่ใช่วัคซีนอย่างน้อยคนมันจะ
ถ้าวัคซีนกลับมาได้คนหมู่มากเมื่อไหร่
เรารอด ดีกว่าไม่มีอะไรเลยเนอะ
ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นแค่ใกล้ไข้หวัด
ณวันนี้เขาบอกคำทำนายจะเป็นจริงอะไร
สักพักหนึ่งสายพันธุ์อังกฤษจะหายไป
สายพันธุจะหายไปสิ่งที่เข้ามาแทนคือสายพันธุ์อินเดีย
แล้วถ้าสมมุติหลังจากกลายพันธุ์จากสายพันธุ์อินเดีย
แล้วถ้ามุติสายพันธุ์แอฟริกาตอนนี้ยอดเป็นที่เท่าไหร่แล้วล่ะ ใช่ แล้ว

เดลต้าเองมันกลายเป็นว่าตอนนี้มันติดง่าย
ง่ายกว่าแบบทางตัวของทางแบบที่พบเจอในอังกฤษ

คือมันเป็นละอองฝอยที่อยู่ในอากาศ
ปกติอย่างสมมุติว่าบางอันเนี่ยมันก็คือจามไอจามมาจากเหงื่อน้ำลายหรือว่าน้ำมูกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เดลต้าเองมันแบบมันละอองฝอยมันกระจายอยู่ในอากาศได้นาน
เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้จะติดง่ายถูกต้องไหม

ครั้งแรกที่มันมาจากเอ่อ อะไรว่าเมืองอะไร

อูฮั่นมามันยังไม่ได้ติดง่ายขนาดนี้นะ
ยอดผู้ติดน่ะยังหลักสิบนะ

กลางคืนเขาทำสกรูป
อสเตรเลียเนี่ยติดแค่หลักสิบปุ๊บเขาปิดประเทศเลย
อย่างการที่จะเอาอะไรเข้าไปเขาแบบตรวจแล้วตรวจอีก
เมื่อวานนี้ไทยรัฐทำสกรูปตอนกลางคืนอะ

เพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่จะมีข่าวใส่ไข่รีรันถูกต้องไหม

ออสเตรเลียเขาแป๊บเดียวเขาปิดเลยนะ
ใช่ตอนนี้เขาก็มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น

พอเริ่มมีคนติดมีจำนวนเยอะขึ้นก็เบาลงปิดลง

แต่ในนี้เขาบอกว่าน้องมิกิน้องสาวคุณแพนเค้กฉีดสองเข็มแล้วซีโนแวค
นั่นไงก็ตอนนี้ก็คือแพนเค้กเขาออกประกาศว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดอย่างที่เรารู้
แล้วปรากฏว่าแพนเค้กติดหมดเลยแปดคน
แฟนแพนเค้กรอดรอดหมีรอด
น้องแพนเตอร์แพนเตอร์รอดไหม พัตเตอร์พัตเตอร์รอดเหรอ รอด
เด็กหลานติดหมดเลยเหรอ ลูกไอ้พัตเตอร์ติดหมดเลย หลานติด
อืมเด็กเล็กเด็กน้อยติดหมดเลย นะก็กลายเป็นแปดคนนะฮะ
ทั้งคุณแม่ทั้งแพนทั้งมิกิทั้งวันลักษณ์ทั้งน้องอัญชันหลานอีกสาม
คนขนาดทุกคนได้ดูแลตัวเองตามมาตรการไปที่เรียบร้อยแล้ว
แพนเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าปอดปกติแล้วก็มีผลเลือดปกติ
เมื่อวานเนี่ยมีไข้แพนเค้กเนี่ยเมื่อวานมีไข้ไอแล้วก็คัดจมูก
พูดแล้วกูก็ชัดจมูกแล้วนะ แล้วก็เริ่มมีน้ำมูกฮะแต่วันนี้ดีขึ้น
คุณหมอบอกว่าต้องดูอาการทุกวันเพราะอาจจะเกิดจากอาการแทรกซ้อนได้
และครอบครัวขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ และความห่วงใยมาทุกช่องทาง อืม
นางฉีดชิดซีโนแวคไปแล้วสองเข็มแต่ก็ยังติดได้
แต่อันนี้ก็เข้าใจเพราะรัฐบาลเขาไม่เคยบอกว่า
ฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดอันนี้โอเคเราเข้าใจ
แต่อันนี้มันติดจริง

หมอบอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้วมากนะฮะยังมีเชื้อ
อยู่พอครบสิบสี่วันก็จะปลอดภัยหายห่วงอันนี้
ซึ่งตลอดระยะเวลาการเวิร์คชอปทุกคนใส่แมสตลอดเวลา
แล้วก็เบื้องต้นโอ้ได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อดาราทุกคน
แต้วแต้วแต้วรอบหกนะฮะแอปรอบหนึ่ง
โอ้รอบที่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งมีน้อง
บอยปกรณ์รอบที่สาม

น้องฮะ เออ เออ โอ้
แต่อันนี้มันหลีกยังไงก็ทำเวิร์คชอปอะ
เวิร์คชอปเขาก็อาจจะยังใส่แมสอยู่แหละ
คุยกับพี่แอฟนะคะพี่แอฟเขาก็บอกว่าเขาก็เจอแป๊บเดียวคือมันก็อยู่ไกลๆกัน

ก็คือพี่แอฟเขาก็ไปประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็แต่คือแบบ

เหมือนถ้าอยู่แบบบริเวณอยู่คนละจุด

เพราะเขาก็เว้นระยะอยู่แล้วแหละ

ทุกคนเป็นผลเป็นลบ

ติดใน ครอบครัวใช่เพราะเขาก็พูด ว่าเขาแบบทานข้าวด้วยกันในครอบครัว ครอบครัวค่ะ

เข้าใจอาจจะอยู่ในห้องแอร์หรืออะไร

พอมาอยู่เวิร์คชอปเขาอาจจะแบบไกลกันอาจจะไม่เป็น
ถูกต้องเพราะเวิร์คชอปมันไกลได้ไง

ไม่ส่วนใหญ่เวลาเราอยู่ในบ้านถ้าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะ

แต่ทีนี้เวลาการที่เขาออกไปทำกิจกรรมข้างนอก

เขาก็จะมีการใส่แมสหรือแม้กระทั่งคนอื่นที่อยู่ในคลาสด้วยกัน

นิดหนึ่งค่ะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะคนคิดสั้นเนี่ย ยอด ยอดพุ่งเลยนะ เยอะ มาก
ใกล้ๆกับปี สี่สิบ ตอนเศรษฐกิจตกต่ำนะ

เพราะว่าอย่าเพิ่งคิดสั้นนะสู้ไปด้วยกันแหละ
ลำบากแหละตอนนี้แต่ว่าต้องสู้นะคะ

แพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญนะคะผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสาม
กรมสุขภาพจิตเนี่ยบอกว่าปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดนะ
ทำให้มีสถิติคนคิดสั้นมากขึ้น
เดิมทีสถานการณ์การฆ่าตัวตายมีสถิติอยู่ที่ หกถึงเจ็ด คน
ต่อประชากร หนึ่งแสนคนต่อปีนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเมื่อย้อนดูสถิติเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ปีนี้ปรากฏว่ากราฟเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะ

เจ็ดจุดสองเจ็ด แล้วก็ใช่ค่ะ ก็ดูสิ คนตายเยอะจริงๆนะ

แปด นะ เพราะว่ามันจะเหมือนตอนวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ ที่บอกไปนะคะ
กรมสุขภาพจิตนะคะก็เลยจะเปิดช่องทางช่วยเหลือประชาชนนะ

โดยการเปิดทำเป็นแบบสอบถามประเมินสุขภาพใจนะคะ
เมื่อทำให้พอประเมินเสร็จเนี่ยก็จะดูที่ผลลัพธ์

ถ้าเกิดว่าใครที่คะแนนไม่ดีเช่นนะคะ สภาพจิตใจน่าเป็นห่วงนะ
ก็จะมีแบบสอบถามเพิ่มเติมให้
ว่าจะยินยอมให้บุคลากรทางสาธารณสุขโทรหาไหม
เพื่อรับคำปรึกษาหรือไม่ก็จะยินยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยโทรหา
เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนกับเป็นที่ปรึกษา น่ะเนาะ คุยหน่อยเพราะ ว่าบางทีคนเราเนี่ยพอมันอัดอั้นตันใจเนี่ยได้คุยออกมาได้พูดออกมาเนี่ยมันก็ได้ระบายไปด่านหนึ่งนะ ว่าเป็นการรักษาอย่างหนึ่งเนาะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอัตราการฆ่าตัวตายในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่นะผู้ชายนะมีอัตราอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดคุย หน่อยอะไรอย่างงี้เนาะอืมฮะ อืม สองแปด ผู้ หญิงเนี่ยนะคะอยู่ที่ เก้าจุดสามเก้า อ๋อผู้ชายเยอะกว่าเนาะแล้วก็ผู้หญิงก็แบ่งเป็นเอ่อเด็กกับวัยรุ่นเนาะอืมค่ะ
วัยทำงานเนี่ย เก้าจุดแปดศูนย์ ผู้สูงอายุ แปดจุดสองเก้า นะคะ
ส่วนกลุ่มอาชีพที่มีการฆ่าตัวตายสูงก็ได้แก่ผู้ใช้แรงงาน
เกษตรกรรม ยี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่ไม่มีรายได้เนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์
คือคนที่หาเช้ากินค่ำเขาต้องมีรายได้ทุกวันไงถ้าเขาไม่มีรายได้แม้กระทั่งแบบแค่ไม่กี่วันเขาก็ไม่ได้
บางคนวันเดียวก็ไม่ได้แล้วเขาก็จะเครียดเนอะค่ะพี่มองหน้าหนูสิหันมามองหน้ารถเมย์แบบ
เขามีการเตรียมเขาเตรียมแผนเรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็ว่าจะต้องเป็นยังไงสำหรับคนที่มีอายุแบบต่ำกว่าหกสิบแล้วก็อาการแบบว่าไม่ได้หนักมาก
อาจจะต้องมีเรื่องของการรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพราะตอนนี้เราก็ยังเห็น ผู้ป่วยที่แบบว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็รอเตียงหลายต่อหลายวันเตียงไม่ได้
ก็ยังอยู่ที่บ้านจนอาการหนักมากก็มีอีกหลายคน
ก็แน่นอนว่าตอนนี้มีคนหลายๆคนถามว่าทั้งหมดทั้งมวลจะมีมาตรการเนี่ยออกมายังไงกันบ้างนะฮะ
อย่างเช่นเอางี้ คนที่อยู่ตาม ก่อสร้างขออนุญาตใช้ว่าก่อสร้างแล้วกันนะฮะ
แคมป์คนงานเนี่ยที่ดังสั่งโดนปิดเนี่ยเขาจะจ่ายเงินทุกๆห้าวัน จะจ่ายเงินทั้งห้าวันแล้วก็ถามว่าเอ้า
แล้วจะกินอยู่ยังไงห้าวันเนี่ยเพราะเราจ่ายแค่ครึ่งเดียว อาหารยังไงคะ ใช่
ตามแคมป์คนงานทั้งหมดจะมีอาหารไปให้ด้วย อ่าต้องมีอาหารให้เขาใช่
ปรากฏว่านายจ้างเนี่ยรัฐจ่ายให้ สามพัน บาทต่อหัวลูกจ้าง สูงสุดก็คือแคมป์หนึ่งเนี่ยไม่ควรจะเกินสักสองร้อยคน
เพราะฉะนั้นนายจ้างจะได้ประมาณสักหกแสนบาทเยอะนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะขาดทุนหรือเปล่านะ
ในขณะที่ลูกจ้างเขาจะชดเชยให้กรณีที่ว่างงานของเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน
ก็คือสูงสุดก็ไม่ควรจะเกินหมื่นห้าถูกต้องไหม
สัญชาติไทยสมมุติส่วนใหญ่เนี่ยก่อสร้างจะเป็นต่างต่างชาติ
ถ้าเป็นสัญชาติไทยเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีก สองพัน บาท ก็เกือบหมื่น ค่ะโอ้โห
ส่วนใหญ่นะ เป็นเป็นต่างประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
คนที่เป็นแบบสัญชาติไทยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในกรุงเทพเองเนี่ยมี
คนที่อยู่ในแคมป์คนงานประมาณแปดหมื่นกว่า
ซึ่งก็ต้องดูว่ามีทั้งในระบบประกันสังคมกับนอกระบบประกันสังคม
ซึ่งไทยรัฐก็ได้สรุปกันมาให้ดูนะฮะ
ก็บางคนจะต้องขึ้นทะเบียนผ่านแอปถุงเงินผ่านโครงการคนละครึ่ง
ภายในหนึ่งเดือนจะได้รับเงินสามพันบาทมันก็จะมีสิทธิที่เขาได้มา
ขณะเดียวกันอันนี้คือเยียวยาสำหรับแคมป์คนงานที่คนอยากจะดูว่าจะเยียวยายังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลบอกโอเคเดี๋ยวจะมีอาหารให้กิน
แต่สภาพความเป็นอยู่ของเขาจริงแล้วตอนนี้
อย่างที่คุณหนุ่มกัญชัยบอกมันเหมือนกับเอออะไรนะอบไก่อะไก่อบอะ
สองร้านอาหารวันนี้ฉันมีโอกาสไปแถวเมืองทองธานี

เขาจะให้ลูกน้องไปซื้ออะไรอย่างเงี้นึกออกมาให้ลูกน้องไป
ปรากฏวันนี้ไปซื้อมุสปิดไปหมดเลยว่ะ
พี่เยอะมากปิดหมดเลย ปิดคือเลิกเลยเหรอ บาง
คือบางคนนะหยุดหยุดเดือนนี้ก็มีค่ะบางเจ้าที่แบบรถเมย์มีโอกาสได้คุย
เขาบอกเลยว่าโอ้ปิดเดือนนี้ทั้งเดือนคือทำอะไรไม่ได้เขาก็จำเป็นต้องปิด
ปิดเยอะเลยอะ บางบางเมนูที่เขาต้องทำแล้วกินเลยถูกไหม
บางคนเขาซื้อของสดมาเก็บเนอะใช่

ตลาดสดอะคิดดูสิว่าแบบพ่อค้าแม่ขายที่แบบว่าทำอาหารอาหารขายอะ
เราเห็นหลายร้านมากกระทบแบบเยอะจริง
น้องนี่ก็ปิดกิจการแล้วนี่น้องนิวจิ๋วกับแฟนอะ
แบรนด์นิวปิดแล้วแต่ขนาดเดียวกันคืออันนั้นโอเคล่ะ
มันก็ยังไอ้เป๊กกับไอ้นิวก็ยังพอมีธุรกิจอย่างอื่น

แต่วันนี้คุณคิดดูว่าเขาสรุปกันอย่างนี้
สมาคมเขาสรุปกันเลยนะฮะว่า
จริงแล้วธุรกิจที่ตอนนี้มีการปิดกิจการมากที่สุด
คืออะไรรู้ไหมร้านเหล้าเนี่ยปิดเลย
วันนี้ถึงขนาดหน้าหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนี้
วันนี้มากันแล้วใส่ส้นสูงมาประท้วงกันแล้ว

คุณหนุ่มคุณหนุ่มเขาบอกของเขาตั้งแต่วันนี้ในข่าวอะค่ะตั้งแต่เช้า

ว่าเขาจะมีการบอกกระดาษนะคะ

แล้วทีนี้เนี่ยวันเมื่อวานพี่หนุ่มเขามีการบอกไปแล้วว่าเขาจะแจ้ง
แล้วก็ออกมาบอกแล้วว่าตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมาในช่องของพี่หนุ่มเขาเนี่ยนะคะ

เราแค่ให้ดูแค่นี้พอเนาะ โอเค
ตามที่หลายคนแบบว่าถามกันมาว่าคือเลขไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือศูนย์เก้ากับหนึ่งสาม อ่าใช่ อันนี้น่าจะเล็บพี่หนุ่มปะก็เหมือนคือตอนนี้ไม่ได้ทำเล็บดูสิ แม่เล็บใครอะ
เล็บพังยันหมดเลยเนี่ยนี่ก็เป็น ศูนย์เก้ากับหนึ่งสาม แต่พี่หนุ่มบอกเอาไว้ เลขอะไรนะ หนึ่งสามวันเกิดเรานะ
ตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าอย่างตัวเลขที่บอกออกไปเนี่ยคือเราไม่ได้แบบอยากให้ทุกคนมางมงายหรืออะไรกันออกไปแล้วถูกก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่ถูก อันนี้ไม่ ว่ากันเพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่แบบอยากจะนั่งมาปากประกาศบอกกันแล้วว่ามัน คือเลข อะไร อ่าดังนั้นพี่หนุ่มเขาก็บอกไปนะ คะ ถ้ามันไม่ถูกอะแต่ ทุกคน ถามมาก ค่ะ
ก็ถูกก็ถือว่าเป็นที่โชคดีแต่ถ้าไม่ถูกพี่หนุ่มบอกอย่าว่ากันนะจ๊ะ อืมฮะทัน หนึ่งสาม คนไทยไปหาทันไหมเนี่ย หนึ่งสามนะแต่ถึงหนึ่งสามเหลือเยอะอยู่นะเพราะมันเป็นเลขไม่ ทันไหมโอ้ เรียก อัปมงคล อะ จริงๆ อ๋ อ โอ้ ยอี นี่

เขาบอกน็อตทิพย์ก็มาภาวะสะพานลอยเนี่ย
น่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่ามีน็อตทิพย์ค่ะ
น็อตทิปนะครับผม

เพิ่งรู้ว่าได้มีแฟนแล้วเนาะอกหักเนอ
อ้าวคุณแม่ เป็นเพื่อนไอ้ก้อยใช่ไหม

ใช่ไหมเขาเป็นแฟนกันแล้วเหรอเขาก็เขาก็คบกันนะไม่คบ

น็อตทิพย์ก็มาวันนี้มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะครับ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิภาควิจารณ์กันอย่างมากหลังที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทย
เห็นไหมตอนนี้มี ตั้งแต่ว่ามีทั้งเสาไฟวันนี้ลามไปถึงนี่ละ น็อตทิป
เขาโพสต์ครับบริเวณสะพานลอยที่มีการก่อสร้างปรับปรุงเพิ่มหลังคาที่สะพานลอย
อยู่บริเวณหน้าซอยโรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์ที่นนทบุรีที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
พร้อมระบุแม่มันเป็นนวัตกรรมใหม่น็อตกระดุม น็อตกระดุมเห็นไหม
ผลงานที่สุดยอดเกินคำบรรยายเป็นโครงการปรับปรุงสะพานลอยบนถนน
กาญจนาพิเศษนะฮะซอยบ้านกล้วยไซน้อยบางบัวทองนนทบุรี
มาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยอยู่ตรงไหนใครควบคุมงานใครตรวจรับ
ใครตรวจรับเนี่ยอันตรายมากนะเนี่ยออกมารับผิดชอบด่วน
ล่าสุดครับช่างจากกรมทางหลวงเขาได้กระเทาะปูนบริเวณฐานยึดเสาเนี่ย
ติดกับบันไดชั้นล่างสุดเนี่ยแล้วก็ได้นำน็อตมาให้ดู
กับปูนด้านล่างแล้วชั้นหนึ่งอืม
นั้นน่ะเขาบอกมันเพื่อความสวยงาม ฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดงานก่อนที่จะโบกปูนทับโอ้โหเฮ้ย

นะฮะก่อนที่จะโปกปูนทับด้านล่างอีกชั้นหนึ่ง

ไม่ใช่การติดน็อตทิพย์อย่างเป็นข่าวแน่นอน

ทางด้านวิศวโยธาปฏิบัติการครับ

การทำงานของสะพานลอยนี้เกิดจากการซ่อมแซมติดหลังคาสะพานลอยนึกออกป่ะ
ทุกวันนี้เมื่อก่อนสะพานลอยมันจะไม่มีหลังคา
ทุกวันจำเป็นจะต้องมีหลังคาเพราะมันเดินกันไม่ไหวจริง
เขาก็เลยต้องมีตัวยึดระหว่างหลังคากับตัวปูนที่อยู่ที่พื้น
โดยก็ปรับปรุงมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วล่ะ
จากการตรวจสอบเขาบอกว่าช่างเนี่ย ทำผิดแบบว่ะ
เพราะอะไรเพราะตามแบบจะต้องใช้น็อตเนี่ย
็อตจริงเนี่ยจากฐานเดิมที่อยู่ข้างใต้เนี่ย
แล้วก็เชื่อมกับราวจับพอนึกออกไหมจ๊ะ
คือเจาะไปตั้งแต่ฐานรากแล้วก็ไปเชื่อมกับราวจับ
แต่ช่างบอกโอ้ มันไม่สวย ช่างเขาบอกมันไม่สวยงาม

ก็เลยนำเพจติดน็อตมาเสริมอีกชั้นหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ได้สั่งช่างผู้รับเหมาให้ปรับแก้ตามแบบเดิมแล้ว
แล้วจะมีการตรวจงานต่อไปและปรับแก้แล้วเสร็จ
ส่วนข้อสงสัยเรื่องความแข็งแรง

เราไม่มั่นใจนะแบบนี้เหมือนมันไม่ได้ยึดอะไร เลยอะมดดำเหมือนปูนมันแตก
ณวันนี้วิศวโยธาปฏิบัติการกรมทางหลวงเขายอมรับแล้วครับ
เขาบอกว่ามันแข็งแรงเพราะใช้ฐานสะพานลอยเดิมทุกอย่าง
ไปฟังกันดูฮะ ผู้รับเหมาเขาว่ายังไง
ถูกถ้าถ้ามีมีเรื่องที่ติติงมาเราก็แก้ไข แต่เรื่องความแข็งแรงอะมันมันแข็งแรงอยู่อย่างเดิมอยู่แล้ว เราเพิ่มความสวยงามเข้าไป
ตอนนี้ชาวบ้านไม่เข้าใจมันก็เลยกลายเป็นเรื่องนั่นแหละ คือเราทำเกินไปด้วยซ้ำ ถูกถูกถูก คืออยากให้มันสวยงามก็คือทำขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ใช่
ใช่ ที่จริงเขาบอกเขาล็อกไว้อยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยเขาเพิ่มความสวยงามขึ้นมาความจริงเนี่ยมันล็อกล็อกลงไปข้างล่างอยู่แล้วไอ้
ทิปตัวนี้คือเขาเพิ่มเพื่อความสวยงามแล้วก็แผ่นเพจคือจริงไอ้ความแข็งแรงที่ช่างผู้รับเหมาเขาอธิบายนะก็คือมีการยึดตั้งแต่ในปูนหนูเห็น
นะคือยึดอยู่ใต้นั้นอยู่แล้ว เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นหมายถึงยึดกับเสาตรงกลาง
ปกติถ้าเราจะเห็นเนี่ยก็คือมันจะต้องทำเป็นทึบหมดสี่ด้านถูกต้องไหมคะ นางบอกว่าโอเคเพื่อความสวยงามเนี่ยก็คือเอาเพจขึ้นมาหนึ่งหนึ่งอันปิดไอ้ตรงที่แบบเป็นปูนที่มันไม่สวยเนี่ยเอามาวางข้างบน
แต่ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันยึดอยู่ข้างใต้นั้นหมดแล้ว แต่คนนี้วิศวะโยธาบอกเฮ้ยตามแบบมันไม่ใช่อย่างนี้นะ อ่า
สะดุดเลย เขาบอกไอ้ตรงนั้นเป็นแผ่นแผ่นเพจที่เขาทำมาเพื่อความสวยงาม
อันนี้ผู้รับเหมาบอกแต่ขนาดเดียวกันเดี๋ยวเขาก็ต้องทำ
แต่ไอ้ถามว่าปลอดภัยไหมณวันนี้เขาบอกปลอดภัย

แต่เขาก็บอกถ้าเป็นอย่างนี้มันดูแล้วเหมือนจะไม่ปลอดภัย
แม่ถ้ามันเทขึ้นมาล่ะมันล่มขึ้นมาล่ะ

นั่นคือคำตอบที่ทางผู้รับเหมาเขาออกมาพูดนะฮะว่า

แล้วตรงนี้เขาทำมาเพื่อความสวยงามอย่างที่เขาตอบอย่างนี้เลยเนาะ ไม่เราเราถามจริงแล้วคนตรวจรับงานอะ ไหมอะ เขาจะเข้าใจไหมว่าเพื่อความสวยงามคือมันถ้ามันไม่ตรงแบบถูกไหมเขาก็ต้องไม่ไม่รับ มันรับได้ยังไง มันไม่สวยงามมันเสียวงานนะอย่างเงี้ยคนเห็นก็เสียวไส้นะ

หรือถ้าเป็นแบบผู้รับเหมาในหลายส่วน
ช่างปูนช่างไม้ช่างทาสี
เยอะแยะไปหมด

ถ้าสมมุติไม่ว่างจากคุมไม่ต้องคิดจะทำบ้าน
หรือไม่ก็ต้องหาผู้รับเหมาดี
ไม่มีงบให้เขาสมมติแม่คิดในใจว่าสมมติแม่มีสิบล้านสมมตินะ

มีในใจสิบล้านแม่ก็บอกเขาว่างบเจ็ดล้านพอนะ

พี่ผัดทำประตูอะปิดบันไดอะ ช่างหายไปสามวัน
ตามก็ไม่รับ แล้วก็กลับมาทำใหม่ แต่จริง

ก็มีก็มีก็มีที่ไม่ทิ้งงานไปแล้วแบบว่าไม่ได้ทิ้งไปเลยอะไรอย่างนี้
แต่จริงโดยปกติเขาก็ต้องมีการแจกแจง
ว่าในเงินสมมุติเทไปหนึ่งหนี้ปุ๊บ
ก้อนนี้เรามีงบเท่านี้กระจายไปเลยแย่
อันนี้ทำเท่าไหร่อะไรทำเท่าไหร่แจกแจงมาน่ะ

บ้านไม้มีใต้ถุนทำง่ายๆจบ

ยุงล่ะลูกยุงล่ะ ปวกล่ะ ไม่สิแล้วก็ มุ้ง

เธออยู่บ้านตึกเธอนึกว่าจะไม่มีปวกเหรอ
ปวกเพียบเหมือนกันครับผม ปวกเพียบเหมือนกัน

ไปดูเรื่องแบบว่าธรรมชาติธรรมชาตินอกบ้านกันบ้างตอนนี้นะ

ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งบอกว่ามีคนพบค้างคาวประหลาด
มีลักษณะพิเศษก็คือว่านี่ลำตัวมันเนี่ยเห็นไหมคะ
มีสีส้มเป็นแถบแดงคาดดำ
บินเข้าไปภายในห้องนอนของชายหนุ่มคนนึงค่ะ
ก็เลยมีการเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ที่ เก้า จังหวัดราชบุรี
ก็ไปพบค้างคาวสีส้มตัวเล็กเนี่ยน้ำหนักไม่เกินสิบกรัม
ความกว้างของปีกประมาณสิบห้าเซนติเมตร
ด้านบนลำตัวค่ะสีส้มสดเลยจนถึงสีแดงแก้มน้ำตาล
จากการสอบถาม อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของห้องนะคะคุณกิตติศักดิ์นะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่า เห็นค้างคาวสีส้มตัวนี้บินเข้าไปในห้องนอน
จึงได้จับไปปล่อยหลังบ้านนะคะ
แต่แล้วในค้างข่าวก็บินตกลงมาที่พื้นอีก

เนื่องจากว่ากลัวว่าแมวที่เลี้ยงเอาไว้จะมารุมกัดกิน
จากนั้นก็มีการสอบถามไปยังคนเท่าคนแก่ค่ะ
ว่าเคยเห็นค้างคาวลักษณะแบบนี้หรือเปล่า

บอกว่าไม่เคยเห็นค้างคาวสีส้มมาก่อนเลยในชีวิต

ก็พบบอกว่าเป็นค้างคาวยอดกล้วยปีกผีเสื้อ
ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ตามยอดใบกล้วยค่ะ
ที่ม้วนเป็นหลอดหรือว่าท่อเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ตรงนั้น
หรือว่าจะย้ายไปเรื่อยเมื่อยอดกล้วยเนี่ยแก่
ขยายออกไม่ม้วนเป็นหลอดแล้วเนี่ยเขาก็จะไปแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่หาดูได้ยากค่ะ
แล้วก็ยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติป่าสงวนด้วยนะคะ
แล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ก็เลยมีการประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ

ทางด้านเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์จังหวัดราชบุรี
เขาก็แนะนำบอกว่าค้างคาวตัวที่จับไว้ได้เนี่ย

ผิดผิดกฎหมาย แต่มันมาเองไง
ก็เนี่ยเขาบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยค้างคาวจะบินไปเอง
เพื่อไปหายอดของต้นกล้วยที่มีใบกล้วยม้วนกลม
ต้องดูว่าเขาจะไปไหมแต่นี่เขาบอกเขาปล่อยไปแล้ว
แต่มันไม่บินมันตกลงมาที่พื้นเขาก็เลยเลี้ยงไว้อยู่

เขาคาดกันว่าน่าจะเกิดการบาดเจ็บ
ขณะที่บินไปชนกำแพงได้นะคะ
วิธีการปล่อยให้นำกระดาษม้วนเป็นกรวย
แล้วก็จับค้างคาวส้มใส่ไว้ในกรวยกระดาษ
แล้วก็นำไปเสียบไว้ที่ต้นกล้วยค่ะ
พอถึงเวลากลางคืนเนี่ยเวลาของเขาเนี่ย
เขาก็จะบินออกมาตามธรรมชาติของเขาเอง
ในขณะที่บรรดานักเสี่ยงโชคค่ะ
ต้องไปต้องไปที่บ้านนี้
บ้านเลขที่สี่สิบสามหมู่ที่เก้า
วันที่ สิบห้า มิถุนายนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เพื่อลุ้นรางวัลในงวดนี้

เออ นี่ไง

ไม่แต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ค้างคาวหรอก

ตอนนี้อเมริกาเขาสั่งสอบแล้วไง

คือปกติถ้าสมมุติไอ้พวกของพวกเนี้ย

มันหลอกว่าเป็นของดีไงเพราะฉะนั้น

อันนี้ไม่ต้องมีหลักอิงอะไรเลยนะ
คุณแม่อธิบายชัดมากสมแล้วที่เคยมีผัวเก่าเป็นหมอ จริงเขาบอก
ให้ลองดูว่าอเมริกาทำไมถึงสั่งสืบ

ตอนที่โดนัลดทรัมป์เป็นประธานาธิบดี
โดนัลดทรัมป์เรียกไอ้โควิดว่ายังไง

วัคซีนจีน ไม่ใช่

ไม่แต่ถ้าเขาทำจริงใจร้ายเนอะ

ทั้งหมดเนี่ยมันออกมันออกมาจากห้องแล็บได้ไง

เขากำลังตรวจสอบว่าไอ้โควิดทั้งหมดเนี่ยมันหลุดมาจากห้องแล็บจริงหรือเปล่า

เลือดขาวของเราอะแค่เราไปไม่สบายนิดนึงเราเป็นไข้นิดนึงท้องเสียนิดนึง
เลือดขาวสูงไหมล่ะ ใช่ไหม
แต่อันนี้ทำไมเม็ดเลือดขาวถึงปล่อยให้เข้าร่างกายได้โดยง่ายได้

แต่มันจะต้องแบบว่าเม็ดเลือดขาวจะต้องออกมาสู้
เดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าผลการสอบสวนจากแบบว่า
เขาบอกว่าตอนนี้ยุโรปประเทศในกลุ่มยุโรปอเมริกาเขาเตรียมสอบสวน

เขาน่าจะสืบแล้วล่ะเนาะป่านนี้เนาะ

ใส่สบงใส่สบงแล้วทรงซิ่ง

กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากบนโลกออนไลน์
เขาบอกว่าเนี่ยเห็นหลวงพี่เนี่ยดูนะ
นั่งเรือซิ่งสบายนะนี่

เนาะ งานนี้นะคะไม่รู้ว่าเขาจะขับซิ่งขนาดนี้กันไปทำไม
หรือว่าเคยมีประวัติว่าใครไปถึงช้าแล้ว
แบบเหมือนกับ ไม่ได้รับ การไม่ได้รับ ของบิณฑบาต ไม่ทันหรือเปล่า รับของบิณฑบาตไม่ทัน เดี๋ยวไม่
ไม่กลับไปแบบควันดำมากไม่ทันสันเพลหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ไม่พุ่งไปที่พระแล้วพุ่งไปที่ควันดำ
เออ นะ เออ นะ ดูกันก็แล้วกันนะคะ

เมื่อวานนี้คำว่านะจะเป็นอะไรที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ยาวนานที่สุด

ณจ๊ะเนี่ยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ยาวนานมากใช่ไหม

ยาวจนแบบว่าเป็นหลายคนดาราหลายคนออกมาพูดถึงเขาว่านะจ๊ะ
แล้วก็มีการพูดถึงนะจ๊ะนะจ๊ะกันเยอะพอสมควรนะฮะเมื่อวานเนี้ย
กลายเป็นแบบว่าเป็นเรื่องราวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอาจจะเป็นคำพูด
ที่ท่านนายกเขาชอบแบบว่าเล่นกับนักข่าวเนี่ยนะผมก็เสียใจอยู่เหมือนกัน
มีหลายหลายคนนี่คือนักข่าวไปถามแกวันนี้รู้ไหมว่าแบบมีคนอยากให้ลาออก
มีคนไปพูดถึงเขาในออนไลน์ในทวิตเตอร์เนี่ยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยนะ
นายกเขาก็ตอบผมก็เสียใจอยู่เหมือนกันมีหลายคนใช้วาจากิริยาไม่สุภาพ
มันควรไหมในประเทศไทยวันนี้ผมไม่อยากจะพูดแต่ผมก็อดทนอยู่แล้ว
โอเคนะจ๊ะนะ เมื่อวานนี้นายกพูดอย่างนี้ ปรากฏว่าเอ่อ
คนก็มีการพูดถึงในเทรนด์ทวิตเตอร์ต้องยอมรับฮะวันนี้คนในออนไลน์ก็หลาย
คนก็อยากจะให้ดาราเนี่ยออกมาเขาเรียกว่าคอเอาท์ใช่ไหมฮะออกมาแบบว่า
ช่วยประชาชนหน่อยออกออกเสียงประชาชนหน่อยนะครับปรากฏว่ามีประเด็นหนึ่งที่แบบว่า
นายกเขาพูดแล้วก็มีการหัวเราะอีกพูดวลีเด็ดนะจ้าเนี่ยทำให้เกิดประชาชนเนี่ย
เกิดความเข้าใจผิดอืมก็เลยกลายเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ที่เกิดขึ้นมาอืม
ปรากฏพี่เอกกี้ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นขอให้เลิกใช้คำว่าคำนี้นะจ๊ะ
นะฮะก็คือเอาง่ายขอให้เลิกใช้คำว่าคำนี้นะจ๊ะนะครับ
ล่าสุดปรากฏว่าเมื่อคืนนี้พี่เอกเขาก็ลงเออเออรู้สึก
ของเขาคุณบอยทะกลเกียจเนี่ยถ้าสมมุตินับจริงก็คือหัวหน้างาน
เป็นหัวหน้าของพี่เอกเป็นหัวหน้าผู้จัดด้วยเนี่ย
เขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมต้องเลิกอะ ถ้าต่อไปใครเราไม่ชอบพูดนะฮะไป
ใครที่เราไม่ชอบพูดคำที่เราใช้เป็นประจำ
ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยเหรอแยกแยะครับ
ไม่งั้นชีวิตจะไม่มีความสุขแล้วทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับกระแสชีวิตเราจะอยู่
จะขึ้นอยู่กับคนอื่นที่ไม่ได้รู้จักตัวตนของเราที่แท้จริงปรากฏพี่เอกกี้ก็ได้ตอบกลับไปว่า
โอเคครับคุณพี่ขอบก็ขอบคุณขอบคุณขอบครับพี่บอยนะครับ
ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็มีชาวเน็ตปรากฏชาวเน็ตเร็วอะก็จะแคป
ทั้งเข้าใจเจตนาของคุณบอยทะกลเกียรติแล้วแหละนะฮะแต่อีกมุมหนึ่งก็มองว่า
พี่เอกกี้เขาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็สามารถพูดถึงเป็นเอกสิทธิ์ที่ในการพูดถึงได้
จนถึงตอนนี้พี่เอกเขาก็ลบโพสต์นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม

ไปแล้วนะคุณบอยก็จะบอกว่าทำไมต้องเลิกอะ
คือพี่เอกเขาลงนี้ขอให้เลิกใช้คำนี้นะคำนี้ค่ะ
ก็คือเอาง่ายขอให้เลิกใช้คำนี้ค่ะนะจ๊ะ
คุณบอยก็เลยบอกว่าทำไมต้องเลิกอะ
ถ้าต่อไปใครที่เราไม่ชอบพูดคำที่เราใช้เป็นประจำ
เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยเหรอ

แล้วทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับกระแส

ที่ไม่ได้รู้จักตัวตนของเราที่แท้จริงได้ไง
เขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่คุณบอยพูดก็ถูกนะ
ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่กับอะไรอยู่อะไรอย่างนี้
บางทีคุณบอยอาจจะไม่ได้หมายถึงการเมืองหรือเปล่า

ทางคุณบอยกับพี่เอกเนี่ยเข้าใจแล้ว
ทางทัศนคติของคุณแม่มองว่าไงคะ?

เตะบอลเข้ามานี่จะเตะเข้าโกป่ะไม่รู้นะ
แองจี้ปั่น ในทวิตเตอร์เขาเข้า
ใจไม่รู้แหละแต่ทุกคนอย่าเข้าใจเจตนาคุณแม่คุณแม่หมาย
ไม่เอาเอาตรงวินาทีนี้มันก็ต้องห่วงปากท้อง
เวลาที่เราไปไหนมาไหนอะถามจริงก่อนเข้าอะ
แต่แค่คนมันจะยอมรับความจริงก็บอกว่าตอนนี้คนมันไม่มีกิน
เหมือนกับที่ว่าเตียงพอโรงพยาบาลมันไม่มีอะ อืม
กล้าพูดล่ะจริงไหมก็แค่ต้องอยู่กับมันแล้วแบบต้องทำยังไง
แล้วมันจะผ่านวิกฤตอีนรกเนี่ยไปได้ยังไงนั่นแหละ
อะถามความเห็นของฉันเดี๋ยวกูก็โดนด่าอีก

เอาต่อฮะ แล้วเรามีแรงช่วยก็ช่วยไปเนาะ ยังไม่จบอีก จริง ไม่ จริง จริงๆบางคน จริงก็น่าจะ ฉันพูดหมดแล้วเนี่ย
อาจจะบางคนบางคนนะอาจจะติดคำพูดนี้อยู่แล้วเหมือนนะคะนะครับอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
หรือว่าจริงการออกเสียงมันก็มีเขาเรียกว่าอะไร
ให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน วลีมันใช้ได้แต่มันต้องอยู่ใน
อารมณ์ไหนอารมณ์ใช่แต่อารมณ์ตอนนี้คือคนอะ
อาจจะจับไปผูกขึ้นมาบางทีก็อาจจะเป็นแค่คำพูด
เจ้านายกับลูกน้องเป็นอย่างพี่เอกกับพี่คุณบอยเขาก็ทำงานด้วยกันมายาวนาน
แต่อาจจะแบบเป็นการพูดกันเล่นแต่แบบว่าด้วยความที่ณบัตรนี้ตอนนี้
อารมณ์คนมันไม่ได้ปกติ ต้องยอมรับอารมณ์คนหนึ่ง ตอนนี้ทัวร์พร้อมลงทุกคนหมดแหละ
เพราะอะไรคนอยู่บ้าน พูดถูกป่ะ คนอยู่บ้านคนคนพร้อมที่จะหาที่ระบายอยู่แล้ว เครียดด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะระบายที่สุดคือคนดังค่ะคือคนที่มีชื่อเสียงหรืออะไร
ประเด็นสังคมอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยอะแม้กระทั่งคนก็เลยรู้สึกว่า
สิ่งที่ระบายได้ง่ายสุดคืออะไรการพิมพ์การด่าเดี๋ยวนี้แฮชแท็กอันหนึ่ง
ก็ระบายเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าแค่นั้น ใช่มันอยู่ที่ความเหมาะสมแหละรถเมย์ว่า
แต่ถามว่าคุณบอยพูดก็ถูกไหมว่าทำไมจะต้องเอาใครมาเป็นยึดหลักเป็นเป็นสักอย่าง
ที่คุณพลอยพูดหมายถึงมันอาจจะเป็นคำที่บางคนเขาใช้พูดอยู่แล้วโดยปกติ
มันก็เป็นไปได้บางคนอาจจะติดคำพูดนี้อันนั้นอันนั้นในมุมที่มันจะมีคนที่พูดคำนี้อยู่บ่อยอยู่แล้วก็มีไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อย่างที่บอกความเหมาะสมสำคัญสุดค่ะในฐานะที่เป็นแบบว่า แต่ก็เอาจริงจริงนะ

แต่ถึงเวลาปุ๊บมันไม่มีงานทำใครจะรับผิดชอบชีวิตพวกเขาวะ
คือสิ่งที่ต้องทำแน่ๆตอนนี้คือช่วยเหลือได้ช่วยดีกว่า
ช่วยเอาแบบคือไม่มีก็เอาอาหารไปให้อะไร
คือช่วยได้ช่วยไปก่อนดี กว่าอย่างอื่นมันมันมันไม่อิ่มท้องอะอืม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเราแบบ
ใครมีกำลังอะไรก็ช่วยกันไปเนอะ
เจออะไรก็ซื้อไม่กินก็ซื้อไปให้คนนู้นคนนี้ก็ได้
ถ้ามี กำลังเนาะคุณนะโอ้ยพูดแล้วสงสาร ค่ะ

ลำบากจริง ไม่ฉันเห็นจริงแถวบ้านฉันน่ะ

เห็นไงแล้วแบบ

ที่เรียกว่ามีการค้นหามากที่สุดในกูเกิล
ตอนนี้เนี่ยเขามีการเปิดตัวชาร์จนะคะ
หนึ่งร้อยอันดับแต่เราไล่เลี่ยงกันมาห้าอันดับให้ฟังกันแล้วกันนะคะ

เด็กวัยรุ่นแบบลูกแบบดารงดาลูกแบบเปิดเข้าไป ใช่ บี ที เอส
จริงเขาก็รักของเขานะรักรักด้วยนะคะ

หมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
สรุปแล้วเบอร์อะไรนะศูนย์ เก้ากับหนึ่งสาม
ไปดู เราหายข้องใจกันแล้วสบายใจไปแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีฮะ หายข้องใจกันแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ